มากันที่สาวเบเบ้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
สาวคนนี้แต่งงานกันไปสักพักนึงแล้ว

ไม่รู้ว่าวางแพลนที่จะมีทายาทหรือเปล่า

ล่าสุดชีตัดสินใจวางแพลนมีทายาทแล้วนะคะ
ไปปรึกษาแพทย์เข้าสู่กระบวนการกระตุ้นไข่
คุณหมอเนี่ยเจอไข่ประมาณสิบใบคือมันน้อยไป
จริงเธออยากได้ประมาณสิบห้าถึงยี่สิบใบ
ก็เลยต้องเริ่มฉีดยากระตุ้นไข่เป็นระยะเวลาสองสัปดาห์
คุณหมอบอกว่าออกกำลังกายได้ตามปกติ

และให้เน้นทานโปรตีนเพราะน้องไข่นางเลิฟโปรตีนนะคะ
ยังไงเราก็เอาใจช่วยสาวเบเบ้กันด้วยนะ
กว่าจะมีลูกได้ก็เหนื่อยเหมือนกันนะคุณเนาะ